คลิปหนึ่งมาให้ได้ดูกันเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดไม่รู้ว่าคนขับรถเก่งคันนี้ไปโดนตัวไหนมาคุณ
ชนดะไปหมดร้านค้าพังยับเยินไปหมดเลย ไปดูคลิปก่อนเลยครับ อ่า
พี่ลงมาพี่ลงมาก่อน

มันมันมาแล้วมันมันเหมือน มันมาจอดกดเงินน่ะ มันนั่นแหละ มันเมา
มันนั่นแหละ ก็คือมันอะมาชนตูดรถ มันมัน
มันออกจากนี่แล้วแล้วมันก็ชนกระถางเราก่อนมันออกไม่ได้มันก็ถอยหัก
ตัวเองดับกุญแจ ตัวเองดับกุญแจมัน
ตัวเองดับกุญแจมันก่อน

พี่ลงมา พี่ลงมาก่อน
ครับนี่ฮะมันเป็นคลิปที่
คนผู้เสียหายเขาถ่ายเอาไว้ได้คุณผู้ชมครับ
เละเทะเห็นไหมรถเขาก็ยับเยินขนาดนั้นนะฮะ

เพราะว่าผู้ชายคนในนี้ในรถคันสีขาวเนี่ยเหมือนจะเมามาแหละครับ
พุ่งชนร้านซุ้มข้างทางชนอย่างบ้าครั่งเร่งเครื่องแม่นแม่น
อย่างนั้นเดินหน้าถอยหลังชนชนกับรถทัวร์ที่ผ่านมาอย่างแรงด้วย
นะฮะยังไม่สิ้นฤทธินะฮะคนขับพยายามไปต่อนะฮะ
ท่ามกลางคนที่เขาเห็นก็นี่นี่เห็นไหมชนไปแล้วฮะนะ
หลังนี่ก็กระแทกกับรถทัวร์ไปนะชาวบ้านก็กรีดร้องตะโกนห้าม
นะฮะจนรถคันสีขาวเนี่ยไปจอดอยู่กลางถนน
ก็เลยมีกลุ่มวัยรุ่นและชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยล้อมเอาไว้
นะแล้วก็พยายามพูดคุยกับคนขับแบบโหใจเย็นแล้วนะ
และให้จอดนิ่งอยู่กลางถนนนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มของวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
บริเวณตลาดนิคมสร้างตนเองบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
ทีมข่าวไปคุยกันกับผู้หญิงเจ้าของร้านมินิมาตรซึ่งเป็นคนถ่ายคลิป
เธอก็บอกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยเอาอยู่ในบ้านกับครอบครัวพักผ่อนกันอยู่
ระหว่างนั้นมีเสียงดังโครมอยู่หน้าร้าน ตกใจครับวิ่งออกไปดูครับ
นะถ้าภาพที่เห็นเนี่ยคือรถเก๋งเนี่ยพุ่งชนโต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้านแล้ว
กระถางต้นไม้ด้วยหน้าร้านก็พังเสียหายกันไปก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ที่สำคัญคุณผู้ชมเป็นอดีตนายกเทศมนตรีซะด้วยครับ

สภาพเดินเซไปเซมานะฮะแล้วก็เมา
แต่เขาพูดประโยคนึงว่าเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบทั้งหมดแหละอะไรแบบนี้
จากนั้นตำรวจสภบ้านกรวดก็เลยคุมตัวคนขับคนนี้ไปสอบปากคำ
แล้วก็เดี๋ยวนัดหมายผู้เสียหายทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นร้านร้านค้าริมทางที่โดนชนไปเนี่ย
ต่างบ้านพักต่างเนี่ยรวมทั้งรถบัตรด้วยนะฮะ
ไปสอบประคำแล้วก็เจรจา จ่ายเงินค่าเสียหายกันต่อไป